ท่านผู้ชมครับเรื่องราวของคดีที่เกิดขึ้นของอดีตภูมิกับโจ้กับพวกรวมเจ็ดคนที่เป็นตำรวจทั้งหมดเนี่ย
ยังมีให้คุยต่ออีกหลากหลายแง่มุม นี่ยังเป็นคดีที่คนไทยก็ให้ความสนใจอยู่นั่นแหละ ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันสั่นสะเทือนวงการศรีกากีอยู่พอสมควรนะครับ
อดีตภูมิกับโจ้อดีตภูมิกับการสพเมืองนครสวรรค์เนี่ย
กับพวกรวมเจ็ดคนตอนนี้
อยู่ในระหว่างการฝากขังอยู่ที่เรือนจำกลางจังหวัดพิศนุโลกนะฮะ
ก็อยู่ในพื้นที่ของนครสวรรค์นั่นแหละนะฮะ

ในคดีนำถุงดำเนี่ยไปคลุมศีรษะนายมาวินผู้ต้องหาคดียาเสพติด
แล้วก็ทำร้ายเขาจนเสียชีวิตนะครับ
คือทั้งหมดเนี่ยโดยเฉพาะอดีตภูมิกับโจ้เนี่ยปฏิเสธข้อหา
ที่ถูกแจ้งข้อหาเรื่องของการฆ่าผู้อื่นกันไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่เรื่องราวต่างเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อนะ
อย่างเช่นเรื่องของ อภิษฎหรือว่าสิทธิพิเศษตอนที่อยู่ที่เรือนจำ
คือทางเจ้าหน้าที่รัชธรรมเองเนี่ยบอกว่าตอนที่เข้าไปเนี่ย
ก็ได้มีการตรวจสภาพอาการทางจิตนะเพื่อพูดคุยให้ผ่อนคลาย
ให้เข้าใจการปฏิบัติตัวในเรือนจำตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
เดี๋ยวต้องเข้าสู่กระบวนการกักตัวของทางเรือนจำก่อนเรื่องกักโรคนะครับ
ต้องไปกักตัว ยี่สิบเอ็ด วัน นี่เป็นภาพวันที่ถูกคุมตัวไปฝากขังที่เรือนจำนะครับ
บอกว่าได้แบ่งผู้ต้องหาเจ็ดคนนี้ออกเป็นสองชุดด้วยกัน
อยู่ที่ชั้นสามนะครับ เป็นด่านกักกันโรคที่มีความมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยไม่ได้แยกเดียว
เนื่องจากเกรงว่าเดี๋ยวผู้ต้องหาเนี่ยจะคิดสั้นนะครับก็เลยต้องให้อยู่ร่วมกันลักษณะแบบนี้ ที่มีกระแสข่าวว่าถึงขั้น
โอ้โหทางเรือนจำกลางพิศนุโลกจัดห้องแอร์ให้อยู่กันเลยสำหรับอดีตภูมิกับโจ้
ผู้บัญชาการเรือนจำกลางพิศนุโลกก็คือนายนรงจุ้ยเสยยืนยันนะครับว่าไม่เป็นความจริงนะครับ
เพราะทางเรือนจำเนี่ยปฏิบัติต่อตำรวจชุดนี้นะเป็นอดีตตำรวจชุดนี้รวมทั้งอดีตภูมิกับโจ้เนี่ยเหมือนกับผู้ต้องหาในคดีอื่นทุกคนนะ
ถ้าจะนับวันเนี่ยถูกนำตัวมาฝากขังที่เรือนจำกลางพิศนุโลกตั้งแต่ศุกร์ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนะครับสำหรับอดีตผู้กำกับโจ้
วันนี้ก็ถือเป็นวันที่สาม นะฮะผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนเนี่ยบางคนก็ไปอยู่ก่อนนั่งวันหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในเรือนจำนะฮะในช่วงของจุดที่เป็นจุดกักตัวโควิด สิบเก้า
ทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์เราสอบถามไปนะครับถึงเรื่องของผู้ต้องหาทั้งหมด ในแก๊งของอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยนะครับหลังจากวันนี้ทางจิตแพทย์เนี่ยเข้าไปตรวจประเมินอาการสภาพจิตใจผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคน
พบว่าผู้ต้องหาทุกคนก็มีอาการเครียด มีลักษณะคือนอนไม่หลับนะมีปัญหาเรื่องการปรับตัว บางคนก็มีภาวะลักษณะเหมือนซึมเศร้า บางคนก็กินข้าวได้ตามปกติ บางคนกินไม่ได้เลยก็มีนี่นะฮะ จิตแพทย์ต้องให้ยาคลายเครียดนะครับ ให้ยาแก้ซึมเศร้าให้ยานอนหลับด้วย เดี๋ยวจะประเมินอาการกันอีกครั้งหนึ่งในช่วง

Video conference เพราะว่าทั้งเจ็ดคนเนี่ยอยู่ในช่วงการกักโรคยี่สิบเอ็ดวัน ก่อนจะเอาเข้าไปในเรือนจำจริงๆนะฮะ ถ้าพนักงานสอบสวนสอบปากคำอะไรเพิ่มเติมเสร็จเนี่ยก็จะแจ้งข้อหาตามขั้นตอนกันต่อไปถ้าพบข้อหาเพิ่ม ค่ะ อืมคุณผู้ชมคะมาดูประเด็นนี้กันหน่อยเพราะถือว่าเป็นประเด็นที่เพิ่มเติมขึ้นมาและน่าสนใจนะคะแล้วก็มีคนพูดถึงกันเยอะเกี่ยวกับเรื่องของประวัติ

มันน่าสนใจตรงที่ไม่แน่ใจค่ะว่าจะนำประเด็นนี้เนี่ยมาต่อสู้คดีในชั้นศาลหรือเปล่า

มีความผิดปกติในภาวะทางจิตลักษณะประมาณนี้ค่ะ
สมมุติอย่างเช่นถ้าจะบอกเหตุการณ์ในคลิป
ช่วงนั้นผมอาการกำเริบพอดีอย่างนี้หรอ
เราเลยไปถามจิตแพทย์มาให้ว่าลักษณะแบบนี้
มันสามารถนำมาเป็นประเด็นในการต่อสู้คดีในชั้นศาลได้หรือไม่
และโรคไบโพล่าเนี่ยแท้จริงแล้วมันเป็นอย่างไร
ทีมข่าวของเราไปถามแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์หมอเบิร์ตน่ะนะคะ
หมอเบิร์ตเป็นจิตแพทย์อยู่โรงพยาบาลกรุงเทพ
หมอเบิร์ตบอกว่าถ้าเป็นไบโพล่าเนี่ยนะ
จริงแล้วถือว่าเป็นโรคที่รักษาหายได้ค่ะ

แม้อาการจะหายเป็นปกติแล้วก็ตาม
แต่ยังต้องรักษากันต่อเนื่องไปเรื่อย
ถ้าผู้ป่วยก่อเหตุมีคดีติดตัว
ต้องไปดูว่าช่วงที่ก่อเหตุอยู่ในภาวะหรือระยะใดของโรค

ถ้าทำพฤติกรรมใดในช่วงที่โรคกำเริบ
ก็อาจจะนำมาประกอบคดีได้นะคุณผู้ชม
แต่ถ้าเป็นช่วงโรคสงบ
ผู้ป่วยมีความคิดมีเหตุผลไม่ต่างจากคนทั่วไป
สิ่งเหล่านี้ทางการแพทย์เขามีวิธีการประเมินค่ะ
ส่วนการก่อเหตุหรือกระทำความรุนแรงอะไรลงไป
แล้วมาอ้างว่าเกิดจากอาการไบโพล่า

หมอเบิร์ตบอกว่ามันอ้างไม่ได้นะคะ
เพราะถ้ากระทำผิดก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอยู่แล้ว
ไม่สามารถใช้อ้างอิงเพื่อลดโทษได้
แล้วแพทย์เขามีวิธีการดูว่าคุณป่วยจริงหรือไม่ป่วยจริง
ตอนคุณก่อเหตุคุณมีอาการกำเริบจริงหรือไม่กำเริบเนี่ย
เขามีวิธีการในการตรวจสอบดู
ก็เหมือนหลายคดีที่บอกคนที่ก่อเหตุมีอาการทางจิตอย่างนี้ใช่ไหม

คือตำรวจก็บอกว่าก็ถ้ามีจริงคุณก็รักษาให้หาย

ใช่ค่ะไม่ใช่ว่าป่วยแล้วก็ไม่ต้องรับโทษมันไม่ใช่แบบนั้น
ศาสตราจารย์ดรวัลลบปิยมโนธรรมนักจิตวิทยาอีกท่านหนึ่งนะคะ
ก็บอกว่าถ้าวิเคราะห์จากพฤติกรรมในคลิปที่อดีตภูมิกับโจ้
พร้อมกับตำรวจคนอื่นร่วมกันก่อเหตุเนี่ย
จะเห็นได้ว่าอดีตภูมิกับโจ้
ก็เป็นไปได้ที่เข้าข่ายคนอารมณ์สองคั่วหรือว่าคนสองบุคลิก
หน้าเนื้อใจเสือต่อหน้าพูดดีในใจลึกคิดทำร้ายผู้อื่น
แต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นไบโพล่า
จะมีจุดซึมเศร้าต่ำสุดอารมณ์รุนแรงสูงสุด
จนควบคุมไม่ได้อันนี้ถึงจะถึงขั้นว่าเป็นโรคไบโพล่า
อย่างคลิปเหตุการณ์ที่อดีตภูมิกับโจ้คุยกับคุณลุงกับคุณป้า
ที่มาขอความช่วยเหลือที่โรงพักคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ
คลิปนี้ค่ะพูดจาดีคุกเข่าไปกอดอ่อนน้อมถ่อมตนแสดงความเป็นมิตร
เนี่ยค่ะ พอตัดมาอีกภาพหนึ่ง
เหตุการณ์ที่เอาถุงดำคลุมศีรษะผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเสียชีวิตเนี่ย
มันคือสองบุคลิกสองลักษณะเลยนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้ต้องหาคดียาเสพติดเขาเสียชีวิตเนี่ย

ฟังเสียงนักจิตวิทยาให้ข้อมูลในประเด็นดังกล่าวนี้นะคะ แต่ถ้า split personality นั้นเขาจะพูดจาดีวางมาดดี บุคลิกภาพดีต่อหน้าสังคมเสมอ แต่ข้างใน
คิดร้ายนะเขาเรียกว่า too too good is no good เขาทำเป็นผู้ดีคนอื่นขอโทษอ่อนโยนอะไรทุกอย่างเนี่ยนะฮะแต่ข้างในนั้นใจอำมหิต ไม่ได้เป็นโรคประสาท
เพราะฉะนั้นตำรวจจะต้องปฏิรูปตรงนี้ตอนจะเป็นเนี่ย
ต้องตรวจ ตรวจสภาพจิตเลยฮะทั้งหมดฮะ
มันก็ต้องไปดูให้รู้จริงว่าเขาเป็นจริงหรือเปล่าใช่ไหม

นายโชคชัยอ่างแก้วทนายความของอดีตภูมิกับโจ้นะครับท่านผู้ชมครับ
เราไปถามนะฮะทนายโชคชัยนะครับ
ทนายบอกว่าตอนนี้ถ้าเอาเรื่องคดีก่อนนะ
ก็อยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อนำมาต่อสู้คดี
อย่างเช่นหลักฐานต่างในโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
ที่อดีตภูมิกับโจ้ยืนยันว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นภาพถ่ายลักษณะ

ยาไอซ์ตั้งเยอะยาบ้าก็อีกโอ้โหตั้งหลายหมื่นเมตร
ยาไอซ์หนึ่งกิโลกรัมยาบ้าสองสามหมื่นเมตร
เป็นสาเหตุทำให้อดีตภูมิกับโจ้เนี่ยต้องมาเค้นสอบผู้ต้องหา
เพื่อจะหาความจริงให้ได้ว่ายาเสพติดอยู่ไหน ค่ะ
แล้วก็ต้องไปเอาไปประกอบกับหลายคดีที่เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติด
ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ต้องหาจะเสนอผลประโยชน์ให้กับเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว
ซึ่งทนายโชคชัยบอกว่าความจริงมันไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะ
ที่จะต้องไปข่มขู่ไปรีดทรัพย์จากผู้ต้องหาคดียาเสพติด
เพราะความจริงผู้ต้องหานั่นแหละจะเป็นคนเสนอผลประโยชน์เพื่อแลกกับการปล่อยตัวอยู่แล้ว
ขณะเดียวกันเนี่ยที่มีการสงสัยนะหรือว่าตามกระแสข่าวที่บอกว่า
อดีตภูมิกับโจ้เป็นไบโพล่านะอารมณ์สองคั่วแล้วจะเอามาต่อสู้คดี
เพื่อให้โทษเบาลงหรือเปล่าเรื่องนี้ทนายโชคชัยบอกว่ายังไม่รู้รายละเอียด
เดี๋ยวต้องไปถามอดีตภูมิกับโจ้ก่อนนะว่าป่วยจริงหรือเปล่า
ถ้าเกิดมีประวัติการรักษาจริงมีการกินยาจริง
นั่นก็หมายความว่า ตอนที่ก่อเหตุในการตัดสินใจในช่วงเวลานั้นของอดีตภูมิกับโจ้
อาจจะเป็นช่วงที่อยู่ในความบกพร่องของร่างกายจากโรคที่เป็นอยู่ก็ได้
ค่ะ ข้อมูลนี้ก็เพิ่งได้ทราบมาจากสื่อนะครับ
ซึ่งผมก็คงจะต้องสอบถาม แล้วก็ดู กับทางฝั่ง ภูมิกับโจ้อีกทีว่า มันมีรายละเอียดอะไรยังไง
คือในทางกฎหมายเนี่ยนะครับมันคือถ้าคนมีความบกพร่องนะเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วมีปัญหาเนี่ย
ก็สามารถนำเข้าสู่ สำนวนได้นะ
เพราะมันจะเกี่ยวกับการคิดการตัดสินใจ
เราดูจากคลิปมันก็จะเข้าใจได้ว่ามันทำไปเพื่ออะไร
คำว่าของอยู่ไหนของคืออะไร
ซึ่งเราผมมีทนายความมีอาชีพตรงนี้ก็เข้าใจได้
ทุกคนก็เข้าใจของคืออะไร

แต่ส่วนไอ้เรื่องที่คนอื่นไปตีความว่ามีการรีดรีดทรัพย์รีดยังไงถ้า
ถ้ารีดทรัพย์มันไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้หรอกครับ
เมื่อผู้เสียผู้ที่ถูกจับกลุ่มถูกผู้ต้องหา
นี่ในมุมของทนายความนะฮะซึ่งอันนี้เราก็ต้องรับทราบ
ด้วยว่าทนายโชคชัยเนี่ยเป็นทนายความของอดีตภูมิกับโจ้
ในมุมของทนายโชคชัยเขาจะมองลักษณะแบบนี้นะครับทนายโชคชัยบอกว่าคดีนี้ถ้าถามว่ายากไหม
ก็ถือว่ายากพอสมควรสำหรับลูกความของเขาเนื่องจากเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับตำรวจ
แล้วก็มีประชาชนให้ความสนใจเยอะ แต่ถ้ากลับไปดูรายละเอียดของคดีทั้งหมดเนี่ย
ก็ยังมั่นใจว่ามีหลักฐานที่ยังพอเป็นประโยชน์ในการต่อสู้คดีให้กับลูกความได้บ้าง
จึงไม่ได้กังวลอะไรมากนัก ส่วนประเด็นที่ว่ามีตำรวจยศในพันเหมือนกันเนี่ย
มีการปล่อยคลิปออกมาตรงนี้ยังไม่ได้ดูรายละเอียดนะรวมถึงทางฝั่งของอดีตภูมิกับโจ้
ไม่ได้ติดใจจะเอาความเอาเรื่องอะไรเรื่องการปล่อยคลิปเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นก็จะเดินหน้าไปที่เรื่องของคดีหลักก่อน
นี่นะฮะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรามาดูในส่วนของนายมาวิน
ผู้ต้องหาที่ถูกซ้อมทรมานจนเสียชีวิต
มีหลายประเด็นให้ตามก็คือหนึ่งทางโรงพยาบาลที่ออกหนังสือรับรองการตายก็ออกแถลงการออกมา
ฉบับที่สองแล้วก็ต้องรอคอยเรื่องของผลการชนะสูตรอย่างละเอียดว่าตกลงแล้วเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร
และทีมข่าวของเราไปดูกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลตอนที่อดีตภูมิกับโจ้และตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติด
หรือชุดศูนย์ห้าของสภ.เมืองนครสวรรค์นำตัวนายมาวินไปส่งที่แผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลปริ้นปากน้ำโพค่ะ
คือมีรถไปส่งสองคัน คันแรกเนี่ยเป็นรถของตำรวจชุดศูนย์ห้าที่มีนายมาวินอยู่ในรถ
ส่วนรถอีกคันนึงคือรถของอดีตผู้กำกับโจ้นะคะ
จากข้อมูลการสอบปากคำเนี่ยได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะคือทีมแพทย์แผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลให้ข้อมูลว่า
นายมาวินถูกนำส่งโรงพยาบาลตอนเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบแปดนาทีของวันที่ห้าสิงหาคมนะคะ
ร้อยตำรวจโทธรณิน เป็นคนปั๊มหัวใจขณะนำส่งโรงพยาบาล
อดีตภูมิกับโจ้เป็นคนให้ข้อมูลกับแพทย์และพยาบาล
ที่ให้ข้อมูลในตอนแรกอะค่ะอ้างว่าสาเหตุเกิดจากตำรวจ
วิ่งไล่จับกลุ่มผู้ต้องหาคดียาเสพติดและผู้ต้องหามีอาการวูบหมดสติ

อดีตภูมิกับโจ้อ้างแบบนี้กับคุณหมอและพยาบาล
ทางคุณหมอให้การกับตำรวจว่าพยายามจะปั๊มหัวใจยื้อชีวิตนายมาวินอยู่สิบรอบ

พบว่าชีพจรกลับมานะคะก็ส่งต่อให้โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
เนื่องจากผลเอ็กซาเรย์ปอดผิดปกติ
เลือดเป็นกรดสูงคนไข้หยุดหายใจต้องอาศัยแพทย์ที่เชี่ยวชาญ
รวมถึงมองว่าเป็นคดียาเสพติดควรจะให้โรงพยาบาลรัฐบาลดำเนินการต่อ
แพทย์โรงพยาบาลปริ้นปากน้ำโพก็เลยใช้สายยางสอดเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะ
ตรวจสารเสพติดตามข้อมูลที่อดีตภูมิกับโจ้แจ้งเอาไว้กับทางคุณหมอและพยาบาลนะคะ
ทีนี้ค่ะเอกสารประวัติการรักษาที่โรงพยาบาลปริ้นปากน้ำโพ
จากนั้นก็เริ่มปั๊มหัวใจแต่ไม่มีชีพจรก็เลยใช้ยากระตุ้นการเต้นของหัวใจใน
ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีและ สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนา
ที ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกาชีพจรกลับมาเต้น เจ็ดสิบ ครั้งต่อนาที
แต่นายมาวินไม่ลืมตาไม่เคลื่อนไหวแล้วด้วยค่ะ
คุณหมอก็ให้ยาต่อเนื่องเพิ่มยาความดัน
ยากระตุ้นการเต้นของหัวใจ
ใช้เวลารักษาอยู่ประมาณสามชั่วโมงกว่า
แต่สุดท้ายหัวใจหยุดเต้นอีกครั้ง
เนื่องจากภาวะเป็นกรดในร่างกาย

เพื่อส่งต่อไปที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะคะ
ในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที
สิงหาคม สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที
ปรากฏว่านายมาวินมีเลือดออกในช่องท้อง
ปั๊มหัวใจอยู่ครึ่งชั่วโมง
และสุดท้ายนายมาวินเสียชีวิต
เบื้องต้นนะคะแพทย์ลงสาเหตุการตายว่ามาจากเสพยา
เพราะว่ามีการตรวจปัสสาวะแล้วพบสารเสพติดนะคะ
แต่เป็นการลงเอาไว้เบื้องต้นเท่านั้นนะคะ
เพราะมีรายงานระบุเอาไว้ว่า
อาจมาจากการขาดอากาศหายใจค่ะ
นี่นะคะครับทีนี้ค่ะวันนี้ทีมข่าวของเรา
ไปที่โรงพยาบาลปริ้นต์ปากน้ำโพ
เป็นโรงพยาบาลเอกชนนะคะก็คืออยู่ใกล้โรงพักมากที่สุด
วินมาส่งนี่นะคะเส้นทางเป็นแบบนี้

ทีมข่าวก็เลยคุยกับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลคนนึงนะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุติก็แล้วกันในบอยค่ะเขาบอกว่าตอนวันเกิดเหตุเนี่ย
วันที่ห้าสิงหาคมเขาเข้าเวรอยู่ที่ป้อมยามด้านข้างโรงพยาบาล
ครับ บ่ายโมงกว่าเห็นรถเก๋งสีบรอนเงินขับเข้ามาจอดที่หน้าห้องฉุกเฉิน
เห็นเลยตำรวจสามนายลงมาจากรถ ก็คือสิบตำรวจรีปวีกร
ร้อยตำรวจโทธรณินและดาบวิสุทธิ์สามคนนี้เห็นก่อนเลยว่าลงมาก่อน
แล้วก็มาพยายามขอความช่วยเหลือจากทางโรงพยาบาลปริ้นต์
เจ้าหน้าที่เวรเปรย์สองคนก็เลยเอารถเข็นไปไปเทียบกับรถยนต์เลย
แล้วก็ยกนายมาวินขึ้นบนเปรย์นอน ตัวคนที่ให้ข้อมูลกับเราอะค่ะ
บอกว่าเขาก็ไปช่วยนะคะจับรถเข็นเอาไว้เพื่อช่วยนายมาวินคนเจ็บ
บอยนามสมมุติคนนี้บอกอีกว่านาทีที่พยายามจะนำตัวนายมาวิน
ขึ้นรถเข็นนะคะ ก็ไม่รู้ว่านายมาวินยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
เพราะว่าเขานิ่งมากคือนอนนิ่งเลยนะคะไม่กระดุกกระดิกเลยอะ
ตำรวจที่มาด้วยพยายามจับตัวและเรียกชื่อให้มีสติ
แต่นายมาวินก็ยังนิ่งไม่ตอบรับไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองเลย
นาทีที่กำลังช่วยเหลือนายมาวินนะคะตำรวจที่นำตัวส่งเนี่ย
ไม่ได้บอกว่านายมาวินหมดสติเพราะอะไร ไม่ได้บอกว่านำมาส่งโรงพยาบาลเพราะอะไร
ตำรวจที่นำตัวนายมาวินมาส่งพูดสั้นแค่ว่าจับตัวผู้ต้องหามา
แค่นั้นเลยค่ะครับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบอกว่าได้ข้อมูลแค่นั้นเลย
จังหวะที่นำขึ้นเปรย์จะนำไปรักษาค่ะระหว่างนั้นเนี่ย
อดีตภูมิกับโจ้มานะคะแต่มาทีหลัง มาทีหลัง มานะฮะ
แต่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ทันสังเกตอืม
ว่าอดีตภูมิกับโจ้ที่ตามมาทีหลังเนี่ยใช้รถอะไรมา
เพราะว่าจอดเอาไว้ในลานจอดรถของโรงพยาบาลแล้วเดินมาค่ะ ครับ
อดีตภูมิกับโจ้เดินมาหน้าห้องฉุกเฉินก็คือตามภาพที่เห็นในคลิป
กล้องวงจรปิดนะคะว่าเขาเดินมา เจ้าหน้าที่เวรเปรย์และพยาบาล
ก็นำตัวนายมาวินไปไอซียูไม่อนุญาตให้คนนอกเข้าไป
อดีตภูมิกับโจ้ก็เลยกลับ เหลือแค่ตำรวจสองนายที่เฝ้าอยู่
คนที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าวันที่นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ก็ไม่เห็นความผิดปกติอะไรไม่เห็นพิรุธอะไร
ก็เหมือนกับตำรวจเอาผู้ต้องหามาส่งตามปกติ แต่พอรู้ทีหลังว่า
นายมาวินเสียชีวิตเพราะถูกตำรวจใช้ถุงคลุมหัว
สารคนตายคาดไม่ถึงว่าเขาจะมาตายในลักษณะแบบนี้ค่ะ
ตำรวจเขาก็มาส่งเก๋งเอาคนเจ็บคือรถเก๋งมา ตำรวจมากันกี่คน ก็

เดียว รถเก๋งคันที่ว่ามาส่งตัวคนเจ็บอะผู้ต้องหาเขานั่งกันมากี่คนตำรวจที่อยู่ในคันนั้น คันนั้นมัน สี่คน
ผมก็ไปช่วยเขา

จับรถเข็น ไม่ได้อุ้มอะนะ

ตำรวจก็พวกเวรเปย์ที่ช่วย ไม่ทราบ
คนนอนหลับเขาไม่ได้พูดมากครับ
อาการคนเจ็บตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับพนักงานเวรเปรย์ของโรงพยาบาลแห่งนี้
ซึ่งเขาอยู่ในคลิปจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังเลยว่าวันที่เกิดเหตุห้าสิงหาคม
พอรถเก๋งคันที่นำตัวนายมาวินมาส่งมาจอดหน้าห้องฉุกเฉินเนี่ยนะ

ตอนที่เปิดประตูลงมารถเก๋งทางด้านหลังคนขับนายมาวินเขาหมดสติอยู่เบาะหลังนะคะอยู่เบาะหลังเลย
แล้วเขาเห็นว่าร้อยตำรวจโทธรณินเนี่ยปั๊มหัวใจอยู่ในรถ

แล้วก็รีบนำตัวมาที่รถเข็นแล้วก็นำตัวส่งเข้าห้องฉุกเฉิน
อันนี้คือเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะ
จุดสำคัญก็คือผลชนะสูตรอย่างละเอียดที่ออกมาว่านายมาวินเนี่ยจะเสียชีวิตเพราะอะไรเนี่ยแหละฮะ
จะเป็นจุดสำคัญของคดีด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ รองอธิบดีอัยการภาคหก
เจ้าหน้าที่จากสำนักงานอายการสูงสุดด้วย
ไปตรวจพื้นที่สำคัญหลายจุดในคดีนี้นะครับไปตรวจร่วมกับตำรวจด้วยนะครับ
แล้วเดี๋ยวมีเรื่องของผลการชนะสูตรอย่างละเอียดที่ตำรวจเขาบอกออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ดูตรงนี้ก่อนนะฮะนี่เป็นจุดแรกที่ไปตรวจนะฮะ
นายสมพงษ์เย็นแก้วรองอธิบดีอัยการภาคหกนะครับ
ไปกับทางผอสถาบันวิจัยเพื่อพัฒนาการสอบสวนและการดำเนินคดีของสำนักงานอัยการสูงสุดนายน้ำแท้มีบุญสล่าง
มีทางอายการจังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะครับ
มีทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะฮะรองผู้บังคับการกองปราบปรามด้วยพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพ
เพราะว่าพบตรเนี่ยให้กองปราบมาดูแลคดีนี้

นี่คือห้องทำงานของชุดปราบรามยาเสพติดศูนย์ห้า
ของสพเมืองนครสวรรค์จุดเกิดเหตุ
ที่เขาเรียกว่าห้องกาแฟหรือว่าบ้านกาแฟนะฮะ
จุดที่เค้นสอบนายมาวินแล้วก็ทำร้ายเขาจนเสียชีวิต
วันนี้มีพ่อแม่แล้วก็ภรรยาของนายมาวินมาด้วยนะครับ
ที่มาลงพื้นที่จุดเกิดเหตุวันนี้เนี่ย
ใช้เวลาในการตรวจสอบตรงนี้เนี่ยอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนี่
จากนั้นทั้งหมด ไปต่อที่โรงพยาบาลพรินซ์ปากน้ำโพ
เป็นจุดแรกที่ลูกน้องแล้วก็อดีตภูมิกับโจ้
นำตัวนายมาวินไปส่งในสภาพที่เขาหมดสติแล้ว
ทางรองอธิบดีอายการภาคหก
ทางอายการก็ไปถามรายละเอียดจากทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
ก็ใช้เวลาอยู่สักครึ่งชั่วโมงนะฮะไปดูจุดที่เป็นห้องตรวจรักษาด้วยนะครับ
เสร็จแล้วก็ไปต่อในโรงพยาบาลที่ถูกส่งต่อไปแห่งที่สอง
คือโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะฮะนี่เป็นจุดสุดท้ายที่ไปตรวจสอบนะครับ
ไปดูเรื่องของรายละเอียดต่างของการรับคนไข้
ที่ชื่อนายมาวินที่ถูกส่งตัวมาแล้วก็การชนะสูตรพลิกศพด้วย
ตรงนี้สำคัญเลยนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพ
รองผู้บังคับการกองปราบราม บอกว่าผลการชนะสูตรพลิกศพของนายมาวินเนี่ย
ตอนนี้ตำรวจกองปราบได้มาแล้วนะฮะ พบว่าเสียชีวิตเพราะ ขาดอากาศหายใจนะฮะ
ขาดอากาศหายใจนะครับ พันตำรวจเอกอเนกเนี่ยบอกว่าการคลุมถุงดำ
ปรากฏในคลิป ในห้องสืบสวนของชุดอดีตภูมิกับโจ้เนี่ย
แน่นอนว่ามันมีส่วนทำให้นายมาวินเขาขาดอากาศหายใจ
ส่วนเรื่องของสารแอมเฟตามีนที่พบในร่างกาย
ถ้าจะถามว่ามีส่วนต่อการเสียชีวิตไหมมันมีอยู่ในปริมาณที่เจือจางมาก
ไม่สามารถทำให้คนเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วภาพรวมของ ค่ะ
นายมาวินที่เสียชีวิต เรื่องของสารเสพติดไม่ใช่สาเหตุการตาย
สาเหตุการตายคือเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับตำรวจกองปราบบอกว่าวันที่นำตัวนายมาวินมาส่ง
ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เนี่ยก่อนจะเสียชีวิตในวันที่หกสิงหาคม
แพทย์และพยาบาลพยายามช่วยชีวิตอย่างเต็มที่แล้วทั้งปั๊มหัวใจให้ออกซิเจน
ให้ยาพยุงสัญญาณชีพยื้อชีวิตอย่างถึงที่สุด
สุดท้ายเขาก็เสียชีวิต
การลงพื้นที่จุดเกิดเหตุต่างวันนี้เนี่ย
เกิดขึ้นหลังจากอายการได้ประชุมร่วมกับชุดสืบสวนสอบสวนในคดีนี้นะครับ
ทาง รองอธิบดีอัยการภาคหกนายสมพงษ์เย็นแก้วบอกว่า
ประสงค์หลักก็เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงของนายมาวิน

แม้ว่ารายงานผลชนสูตรฉบับเต็มจะออกมาแล้ว
แต่ตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
กำหนดว่ากรณีที่มีวิสามันฆาตกรรมหรือตายระหว่างควบคุมตัว
การชนะสูตรศพตำรวจจะทำฝ่ายเดียวไม่ได้
หลายฝ่ายทั้งตำรวจอัยการฝ่ายปกครองและแพทย์ด้วย ต้องมีการชนะสูตรซ้ำด้วย ซึ่งจะเร่งรัดผลให้เกิดความชัดเจนให้เร็วที่สุดอย่างเป็นทางการภายในสิบวัน
เรื่องนี้ทางอายการบอกว่าต้องร่วมกันสี่ฝ่ายฮะสำหรับ คดีนี้ ค่ะ อื
ทีนี้ค่ะตรงนี้สำคัญอย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไป
ว่าทางกองปราบบอกแล้วว่าการชนะสูตรพลิกศพนายมาวินเนี่ย
สาเหตุการเสียชีวิตคือขาดอากาศหายใจ
ดังนั้นคำถามคือแล้วทำไมทางโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
ถึงออกหนังสือรับรองการตายนายมาวินว่า
เกิดจากพิษของสารแอมเฟตามีน
อันนี้เป็นประเด็นที่ถามกันมาตั้งแต่ต้นเลย

และทางโรงพยาบาลก็ออกมาชี้แจงไปแล้วรอบนึง
วันนี้ชี้แจงอีกรอบหนึ่ง
เป็นการแถลงในเพจเฟซบุ๊กนะคะ

ทางโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ชี้แจงแบบนี้ค่ะ

ข้อแรก ผู้เสียชีวิตได้รับการส่งตัว
จากโรงพยาบาลเอกชนมาโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์

ห้าร้อยหกสิบสี่ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีด้วยอาการไม่รู้สึกตัว

ประวัติการเจ็บป่วยได้ใบส่งตัว
ของโรงพยาบาลเอกชนและตำรวจผู้นำส่ง
ส่วนญาติที่ติดต่อได้คือบีดา
ซึ่งไม่สามารถให้ข้อมูลการเจ็บป่วยครั้งนี้ได้

ให้การดูแลรักษาผู้เสียชีวิต
มาตรฐานวิชาชีพทุกขั้นตอน
จนเสียชีวิตหกสิงหาคมสิบสามนาฬิกายี่สิบนาที
โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ชี้แจงเอาไว้ว่า

โดยแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เจ็ดสิงหาคมเก้าโมงเช้า
เพราะว่าต้องรอผลการตรวจโควิด สิบเก้า ผลการผ่าศพเบื้องต้น
การตรวจคัดกรองปัสสาวะพบว่ามีสารเม็ดแอมเฟตามีนและแอมเฟตามีนนะคะ
ก็เลยลงสาเหตุการตายเบื้องต้นในหนังสือรับรองการตาย
สันนิษฐานว่าพิษจากสารแอมเฟตามีน
ซึ่งเป็นไปตามหลักฐานที่พบในตอนนั้น
แล้วก็มีการอธิบายตามหลักวิชาการเอาไว้
นะคะ ข้อสี่ค่ะ ทางโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์บอกว่า
การชนะสูตรพลิกศพเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
และการดำเนินการตามมาตรฐานราชวิทยาลัยพยาธิแพทย์แห่งประเทศไทย
ทุกขั้นตอนมีการเก็บหลักฐานไว้หมดถ่ายภาพเอาไว้ได้
แล้วก็สามารถมาทวนการสอบได้
ระยะเวลาการรายงานผลตรวจชิ้นเนื้อทางกล้องจุลทรรศน์
ผลการตรวจเลือดก็เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด

ส่วนข้อห้านะคะก็ชี้แจงมาว่าผลการชนะสูตรฉบับสมบูรณ์นะคะ
มีการกำหนดส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนวันนี้ สามสิบ สิงหาคม
ก็เลยมีข้อมูลออกมาว่าค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่า

แสดงว่ากองปราบก็ได้ผลเรียบร้อยแล้ว ใช่ค่ะ
ขาดอากาศหายใจนะครับทุกผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้คุณสรรพัฒน์นะฮะคุณชมพู่สรรพัฒน์
ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเพิ่มเติมนะฮะ
เป็นเส้นทางที่อดีตภูมิกับโจ้เนี่ย
เขาขับรถมาที่โรงพยาบาลนะครับ

คือถ้านี่ฮะคันนี้ครับวงแดงเนี่ยครับ

คือถ้าเส้นทางการส่งตัวนายมาวินเนี่ย
จากที่ถูกสืบสวนสอบสวนในห้องสืบที่สพเมืองนครสวรรค์
แล้วก็ถูกส่งไปยังโรงพยาบาลพรินส์ปากน้ำโพ
ระยะทางห่างกันสองกิโลเมตร
แล้วก็ไปโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์อีกประมาณสองกิโลเมตรกว่าเกือบสามกิโล เราได้กล้องวงจรปิดตรงนี้คือถนนสวรรค์วิถีนะฮะเส้นทาง
มุ่งหน้าผ่านไปยังโรงพยาบาลพรินซ์ปากน้ำโพวันที่ห้าสิงหาคม
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ตอน สิบสามนาฬิกาสามสิบสี่นาที
เมื่อสักครู่นี้นี่ฮะรถเก๋งสีบรอนเทานะครับ
ดูรอยนะครับมีรอยที่กันชนท้าย
ด้านหน้าฝั่งซ้ายใส่ล้อแม็กซ์นะของรถฮอนด้า
ซึ่งเป็นรถเก๋งคันเดียวกับที่ปรากฏอยู่หน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลพรินซ์ปากน้ำโพ
ขณะที่นายมาวินเนี่ยถูกส่งตัวเข้าห้องฉุกเฉินตรงนี้ฮะ
จะเห็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันคือคันเดียวกัน
เป็นลักษณะของรถเก๋งที่ขับมาด้วยความเร็ว
มุ่งหน้าไปโรงพยาบาลห่างจากจุดที่เจอกล้องตรงนี้เนี่ย
ประมาณหนึ่งกิโลเมตรกว่านะหนึ่งจุดหกกิโลเมตร
นี่ลักษณะแบบนี้นะครับแสดงว่าวันนั้นเนี่ย
รีบมากันเลยล่ะพาเขาไปโรงพยาบาลนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องสืบสวน
คุณผู้ชมคะอยากให้มาดูประเด็นเรื่องของโทษทางวินัยกันหน่อย
คือเราพูดถึงโทษทางอาญากันไปแล้วโทษทางวินัยในส่วนของอดีตภูมิกับโจ้
และพวกรวมเจ็ดคนเนี่ยเขาจะโดนอะไรจะถึงขั้นผิดวินัยร้ายแรง
ไล่ออกจากราชการทันทีเลยหรือเปล่าหลายคนบอกว่ามันต้องเป็นแบบนั้น
มันต้องไล่ออกทันทีเพราะเนี่ยมันผิดร้ายแรงมันฆ่าคนตาย
แต่มาดูนะคะว่าจากการประชุมเนี่ยผลออกมาเป็นยังไง
วันนี้ประชุมครั้งแรกเพื่อแสวงหาความจริงในเรื่องที่เกิดขึ้น
พลตำรวจโทสารวุฒิการพาณิชย์รองเจรตำรวจแห่งชาติมาเป็นประธานในการประชุมนะคะ
ที่สำนักงานกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหกก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
สอบสวนวินัยเพื่อที่จะเอาผิดอดีตภูมิกับโจ้และพวก
วันนี้ประชุมครั้งแรกนี่ค่ะ
ในการประชุมเนี่ยก็บอกว่าจะมีการให้ความเป็นธรรมตรงไปตรงมาอยากให้ประชาชนเชื่อใจ
เมื่อหารือกันเสร็จผลออกมายังไงก็ต้องแจ้งไปที่ผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคน
ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาว่าจะยอมรับหรือไม่ยอมรับหรืออย่างไร
อันนี้กำลังประชุมหารือกันอยู่ ว่าจะโทษสูงสุดไล่ออกจากราชการทันทีหรือไม่
ส่วนกรณีการสอบปากคำตำรวจชุดศูนย์ห้าเพิ่มเติม
จะมีการออกหมายจับเพิ่มหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะก็ต้องพิจารณาว่าจะมีคนที่มีส่วนร่วมกับเจ็ดคนนี้เพิ่มเติมอีกหรือไม่นะคะ
เพราะว่าตำรวจชุดเดียวกันยังมีอีกเจ็ดนายที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเกี่ยวด้วยไหม
มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไหมถ้าเกี่ยวก็ต้องดำเนินคดีทั้งโทษทางอาญาทั้งโทษทางวินัยด้วยนะคะ
พลตำรวจโทสารวุฒิก็มีการประชุมกันเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปที่เรือนจำกลางพิษณุโลก
คือเข้าไปในเรือนจำเลยค่ะ เพื่อไปแจ้งข้อหาความผิดทางวินัยกับอดีตภูมิกับโจ้ค่ะ
ทั้งอดีตภูมิกับโจ้ ทั้งพวกรวมเจ็ดคนเนี่ยตามพรบตำรวจแห่งชาติปี สองพันห้า
นะคะครับแล้วก็คุยกันเป็นชั่วโมงด้วย
ตกลงแล้วผิดวินัยร้ายแรงนะคะ
โทษคือไล่ออกจากราชการทันทีนะคะ
ศาลจังหวัดนครสวรรค์ ออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งเจ็ดนาย
มันเป็นความผิดที่โทษรุนแรงเป็นความผิดทางอาญา
ดังนั้นเนี่ยค่ะความผิดทางวินัยเนี่ยก็ต้องไล่ออกจากราชการทั้งเจ็ดคนนี้เลย ครับ
มีรายงานว่าทางอดีตผู้อำกับกับพวกทั้งเจ็ดคนเขาปฏิเสธ
เขาปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาแต่ยังไม่ได้แจ้งรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะคะ
เรื่องของการปฏิเสธเนี่ยปฏิเสธอย่างไร
แต่เขาพูดในลักษณะที่ว่าขอเจอทนายก่อน
ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาขอเจอทนายก่อน
แล้วถึงจะให้ข้อมูลเพิ่มเติม
นี่ค่ะทีนี้พอแจ้งข้อหาในความผิดทางวินัยร้ายแรงเสร็จ

ในส่วนของพลตำรวจโทสารวุฒินะคะ

แต่ว่าทางวินัยเนี่ยเขาให้ไล่ออกไว้ก่อน ใช่

ที่ไปทำคดีแล้วก็เขาคุมตัว

ที่เขาบอกผ่านสื่อใช่ไหม

เดี๋ยวความจริงก็ปรากฏอะไรก็ว่าไปแล้วสุดท้ายเนี่ย
ตอนนี้ครอบครัวที่อยู่ข้างหลังเขาก็ลำบากกันอยู่พอสมควรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือจะทำมากทำน้อยทำจริงไม่จริงหรือไม่ได้ทำเนี่ยก็ต้องไปว่ากันในชั้นศาลแล้วล่ะตอนนี้
แต่ว่าเราไปคุยกับ เพื่อนของหมู่ต้อมหมู่ต้อมท่านผู้ชมจำได้ไหมครับ
ตอนที่ถูกคุมตัวได้แล้วผู้ที่เขานับถือเป็นแม่เขามาเยี่ยมอะ อืม
แล้วเปิดเผยว่าหมู่ต้อมก็เป็นคนขับรถของอดีตภูมิกับโจ้นะฮะ
ความจริงก็ไม่ได้อยากมาขับรถอะไรให้หรอกแต่ว่าก็กลัวนายจะสั่งย้ายไปที่อื่น
ก็ต้องยอมทำหลายสิ่งหลายอย่างก็เลยอยากขอความเป็นธรรมด้วย
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่สพตาคลีนี่หมู่ต้อมเห็นไหม
ต้อมร้องไห้ค่ะ วันที่ไปฝากขังนี่ร้องไห้เลย
ค่ะสองวันต่อเนื่องเลยค่ะวันที่คุยกับคนที่นับถือเป็นแม่ก็ร้องไห้ทางโทรศัพท์
แล้ววันนี้พอเห็นหน้าเต็มอีกวันนึงใช่ไหมถัดมาก็ร้องไห้แบบเต็มเลย
ขอความเป็นธรรมอย่างเดียวเลยใช่ไหมเหมือนกับว่าแหมเขาเป็นคนขับรถอะ
ใช่ไหมนายสั่งจะทำอะไรก็ทำแต่ ในมุมของผู้ที่เขาดูแลด้านกฎหมาย
ทำงานด้านกฎหมายเขาบอกว่า คือถ้าถ้านายสั่งแต่มันขัดต่อกฎหมาย
คุณก็ไม่ทำก็ได้ใช่ไหมฮะสพตาคลีที่อำเภอตาคลี
จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนี่เป็นโรงพักเก่าของสิบตำรวจตรีปวีกร
คำมาเร็วหรือว่าหมู่ต้อมนะครับ ก่อนที่จะถูกย้ายไปช่วยราชการ
ที่สพเมืองนครสวรรค์เมื่อต้นปี แล้วอดีตภูมิกับโจ้
ก็ให้มาเป็นคนขับรถของอดีตภูมิกับโจ้นะมาทำงานประจำตัวของอดีตภูมิกับอะ
เราได้คุยกับเพื่อนร่วมรุ่นที่เรียนตำรวจมารุ่นเดียวกับหมู่ต้อมนะครับ
บอกว่าเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียนที่นู่นจังหวัดพยาวอะนะ
บอกว่าหมู่ต้อมเนี่ยปกติเป็นคนนิสัยดีขยันทำงานนะจนถูกย้ายไปช่วยราชการที่สภ.เมือง
ก็ไปขับรถให้กับผู้กำกับนะครับจากนั้นก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันอีกนะฮะ
เพื่อนสนิทของหมู่ต้อมเนี่ยบอกกับเรานะฮะเราได้ คลิปวีดีโอมาด้วยนี่
บอกว่าปกติตอนที่อยู่ที่สพตาคลีเขาก็ทำงานขยันขันแข็งนะ
นี่คือเป็นตำรวจจราจรนะของสพตาคลี คลิปนี้คือตอนที่ขี่จักรยานยนต์สายตรวจ
ไปตามตรอกซอกซอยตามชุมชนเอาข้าวกล่องไปแจกชาวบ้าน
เมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปีที่แล้วนะฮะ นี่ฮะ ไปแจกหรืออ่าปีนี้ปีนี้
นี่ฮะหมู่ต้อมนะฮะ คือ มีผู้บังคับหมู่งานจราจรของสภ.ตาคลี
ดาบตำรวจสุทัศน์เนี่ยบอกกับเรานะครับบอกว่าตอนที่หมู่ต้อมทำงานที่นี่เนี่ย
ก็เป็นคนอัธยาศัยดีใจเย็นนะถือว่าเป็นตำรวจรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ
มีความสามารถช่วยทำงานทุกอย่างไม่เคยมีปัญหากับใคร
พอรู้ข่าวว่าเอ้าตายแล้วหมู่ต้อมเนี่ย ไปตกไปอยู่ในร่วมขบวนการแก๊งกับอดีตผู้กำกับโก้ผู้กำกับโจ้ด้วยเนี่ย
เขาบอกสงสารมากนะฮะสงสารมากนะครับไม่คิดเลยว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ก็รู้สึกสงสารเขาอะครับมันเป็นจังหวะชีวิตเขาอะครับเขาก็ ก็พูดถึงว่าไปอยู่กับผู้บังคับบัญชาก็อาจจะมีโอกาสก้าวหน้าอะไรเงี้ยครับ ครับแต่จังหวะมันพลาดไปอะไรกันก็ระหว่างที่ทำงานอยู่ด้วยกันก็เป็นคนอัธยาศัยดีครับ ชอบช่วยเหลืองานถ้ามีพวก งานเอก
อ่าเป็นท่านที่สายตรวจจราจรครับเขาก็เป็นคนใจเย็นครับไม่มีอะไรนะครับล่าเริ่มก็เวลาอยู่กับกลุ่มเพื่อนกลุ่มอะไรก็จะเฮฮ่านะครับ
คุณผู้ชมคะนี่ค่ะทีมข่าวก็เลยไปบ้านของหมู่ต้อม

ใช่ค่ะที่พยาวนะคะก็ไปเจอพ่อของหมู่ต้อม
นายบุญธรรมคำมาเร็วอายุห้าสิบห้า
พ่อบอกว่าเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ต้อมเป็นลูกชายคนโตเป็นความหวังของครอบครัว
คือเขาก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไปอะนะ
ก็อยากจะขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายด้วย
เพราะลูกชายก็ทำตามคำสั่งของเจ้านายจริง
ลูกกำลังได้ไปทำงานสองสองปีครับ
จบมากำลังได้ไปทำงานสองปีอยู่ ก็วอน
เป็นธรรมให้กับลูกนะครับนะ มีผู้รักผู้ใหญ่เป็น ช่วยเหลือ ช่วยเหลือลูก เพราะว่าบ่ ฮู้ว่าจะไปเปิ่งกับไผแล้วครับ
นี่แหละครับทุกผู้ชมครับหนึ่งในผู้ต้องหานะที่ครอบครัวที่อยู่ข้างหลังเขาบอกกับเรานะครับ
มันมีข่าวอยู่ข่าวนึง บอกว่าเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนะ
ที่อดีตภูมิกับโจ้ซ้อมผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนจมน้ำเสียชีวิต
บอกเหมือนกับอดีตภูมิกับโจ้เขาจมน้ำเสียชีวิตอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
นี่ค่ะคือตกลงข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวปลอมนะ
ค่ะที่บอกว่าตำรวจที่เอาคลิปมาปล่อยตำรวจที่เอาคลิปมาแฉ

ใช่บอกว่าตำรวจคนนั้นเนี่ยโอ้โหเอาคลิปมาปล่อยเอาคลิปมาแฉก็เลยจมน้ำเสียชีวิต
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย คนที่เขาถูกพาดพิงเนี่ยเขาไปแจ้งความนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะเพจตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์
เปิดเผยว่าตำรวจนายนี้นะครับที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ปล่อยคลิปวงจรปิด นะ
แล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายเนี่ย เขาไปแจ้งความนะ
นี่บอกว่าตัวเป็นมาแล้วครับสิบตำรวจรี กิตติศักดิ์บรรณรักษ์
หรือว่าน้องเก๋าผู้ที่ถูกมือดีนำไปสร้างข่าวปลอมว่าเป็นหมวดยิ้ม
ผู้ที่เป็นผู้กู้ข้อมูลจากกล้องวงจรปิดคลิปอดีตภูมิกับโจ้
แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตมาแล้ว
น้องเก่าเข้าแจ้งความที่สอนอหัวหมากแล้วก็แจ้งว่าไม่มี

โดยการกระทำนี้เข้าข่ายผิดพรบคอมพิวเตอร์ แล้วทำให้ผู้แจ้งกับ
กองกำกับการอารักษาหนึ่ง กองบังคับการอารักษาและควบคุมฝูงชน
ของกองบัญชาการตำรวจนครบานที่เป็นต้นสังกัดถือว่าได้รับความเสียหายด้วย
ก็ได้โพสต์บอกว่าไปแจ้งความเนี่ยนะฮะระบุว่าตายทิพย์นะครับ แล้วผมไม่ได้ชื่อยิ้มด้วย
คือเอาภาพเข้าไป บอกว่าคือหมวดยิ้มนะเป็นตำรวจผู้กู้ภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็เอามาเปิดเผยจนเกิดเหตุการณ์เรื่องของคดีของอดีตภูมิกับโจ้
บอกไม่ใช่นะฮะ ข่าวที่แชร์กันเนี่ยคือข่าวปลอมเนี่ย
ก็แจ้งกันมาเผื่อมีคนไปเห็นแล้วจะส่งต่อกันอีก
ซึ่งตำรวจชั้นผู้น้อยคนนั้นที่ส่งข้อมูลต่างมาให้กับทางทนายความทั้งหลายเนี่ย
ทนายเดชาหรือว่าทนายตั้มตอนนี้ก็ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ หลายคนก็เป็นห่วงอยู่ว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงเนี่ยตอนนี้
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะว่าฝากดูแลนะ
ตำรวจชั้นผู้น้อยหรือใครก็ตามที่เอาคลิปนี้มาเปิดเผย
มันนำมาซึ่งการจับกลุ่มคนผิดจริง
ครับ อ่านี่นะฮะแต่ว่าใครที่เห็นคลิปนี้เนี่ย
ตกลงเป็นข่าวปลอมนะครับแล้วหน้าหน้าก็ไม่ใช่ด้วยนะฮะเนี่ยฮะ
คือเขาคาดนงคาดตาอะไรไว้แล้วนะครับ
อันนี้คือหมวดยิ้มซึ่งเขามีตัวตนจริงแล้วก็ประจำการอยู่ที่บชนนะฮะ
ที่นครบานที่กรุงเทพไม่เกี่ยวข้องอะไรกับทางนครสวรรค์เลยนะครับ
คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะมาดูประเด็นระหว่างทนายความสองคน
ทนายเดชากิติวิทยานันท์กับทนายตั้มหรือทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะ
คือทนายเดชาเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์วันนี้เขาไปที่สภาทนายความ
เอาเอกสารคำร้องไปมอบให้กับคณะกรรมการสภาธนายความ
ให้ตรวจสอบมัญญาติของทนายตั้ม
ก็มีเลขานุการกรรมการบรรยาทนายความเป็นผู้รับเอกสารนะคะ
ทนายเดชาบอกว่าจุดประสงค์ของการยื่นเอกสารร้องเรียนมัญญาติทนายตั้ม
เพราะว่าทนายตั้มไปโพสต์ข้อความกล่าวหา
ว่ามีทนายคลายทุกข์ตบทรัพย์อดีตภูมิกับโจ้
จนทำให้ตัวเองเสื่อมเสียชื่อเสียง
เอกสารคำร้องที่ยื่นต่อคณะกรรมการสภาธนายความ
ก็มีเอกสารข้อความที่อ้างว่ามีตำรวจชั้นผู้น้อย
ร้องเรียนทนายคลายทุกข์พร้อมนำคลิปกล้องวงจรปิด
ขณะที่อดีตภูมิกับโจ้และพวกทำร้ายร่างกายผู้ต้องหามาให้
เพื่อหวังจะนำคลิปดังกล่าวเผยแพร่ต่อสาธารณชน
แต่คู่กรณีใส่ร้ายว่านำคลิปไปต่อรองผลประโยชน์
นายเดชาบอกว่าโอ้โหการกระทำแบบนี้ของทนายตั้ม
เหมือนซ้ำเติมวิชาชีพของตน
ทั้งๆที่ทนายตั้มไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลย
คือผมเสียหายไม่เท่าไหร่ ยังมีทนายเกิดผลทนายรณรงค์อะไรเอาไปออกทีวีอีก นะครับเนี่ยนะมัน
มันซ้ำเติมวิชาชีพคือตัวผมไม่เท่าไหร่ผมแก่แล้วจะหกสิบแล้วนะครับ
มันก็แก่แล้วไม่ค่อยได้ไปศาลแล้วนะแต่ก็ห่วงวิชาชีพด้วย
ทีนี้ค่ะทางกรรมการสภาธนายความเขาก็รับเรื่องเอาไว้นะคะ
แล้วก็จะมีการตรวจสอบนะคะหนังสือคำร้องของทนายเดชาแล้วก็จะหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ถ้ามีมูลจริงเนี่ยนะสภาธนายความก็จะต้องส่งเรื่องให้ทนายตั้มรับทราบ
และทนายตั้มจะต้องทำหนังสือแก้ข้อกล่าวหาชี้แจงต่อคณะกรรมการสภาทนายความภายใน สิบห้า วัน
แล้วก็จะมีการเข้าสู่กระบวนการสอบสวนมัญญาติทนายความเขาใช้คำว่ามัญญาตินะคะ
สอบสวนมัญญาติทนายความถ้าผลสุดท้ายเนี่ยผลการสอบสวนออกมาแล้วปรากฏว่าทนายตั้มผิดจริง
ถ้าสมมุติเป็นอย่างนั้นนะ ทางสภาธนายความก็จะมีบทลงโทษนะคะ
บทลงโทษก็จะมีจากเบาไปหานักอะค่ะตั้งแต่ว่ากล่าวตักเตือน
ห้ามทนายตั้มทำหน้าที่ทนายความเป็นระยะเวลา หนึ่งถึงสาม ปี
หรือว่าหนักถึงขั้นลบชื่อออกจากการเป็นทนายความหรือภาคทันโทษ
นี่ค่ะก็จากเบาไปหานักอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าทนายตั้มผิดหรือไม่ผิดอย่างไร
ทางสภาธนายความบอกว่าก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ
ในส่วนของ การพินารับ เอกสารรับสำนวนเนี่ย
รบกวนท่านพี่สื่อมวลชนนะครับว่า
คดีบรรยาทนายความยังมีขั้นตอนพอสมควรนะครับ
ดังนั้นเนี่ย สภาธนายความเนี่ยนะครับ
เราพยายามที่อยากจะให้ทางฝ่ายทนายความถ้าหากกรณีของท่านเดชานะครับ
ด้วยกันเนี่ยนะครับไม่อยากให้มีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นเลย
ความรู้สึกนะครับเพราะว่าเราอยู่ในวิชาชีพเดียวกัน
แต่สภาธนายความนะครับโดยกรรมการบรรยาทนายความเนี่ย
ยืนยันว่าให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ
ส่วนทนายตั้มวันนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรนะฮะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมยังจำพระอานนท์ได้ไหมครับ
พระอานนท์ที่วันนั้นไปเยี่ยมอดีตภูมิกับโจ้อะ
บอกว่าโอ้โหดูข่าวแล้วรู้สึกแม่เห็นใจเหลือเกินนะ
ทำงานปราบปรามยาเสพติดเอาละ จะ พลั้งมือจะลงจะแรงอะไรไป
ถึงขั้นผู้ต้องหาตายแต่ว่าดูแล้วเนี่ยก็เห็นใจ
เลยอยากมาเยี่ยมมาให้กำลังใจ ซื้อข้าวซื้อน้ำอะไรมาเยี่ยมด้วยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่วัดพัท
สิทธารามที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ หลังมีกระแสข่าวว่าพระอานนท์เนี่ย
ถูกไล่ออกจากวัดเลยนะครับมีเอกสงค์เอกสารเผยแพร่ออกไปด้วย
คือพอเราไปถึงเนี่ยนะฮะ ที่วัดเนี่ยไม่เจอพระอานนท์นะครับ
นี่ฮะ วันนั้นเราไปเมื่อวันก่อนเนี่ยยังเจอพระอานนท์อยู่ที่วัด
ส่วนนี้คือพระมหาไฮธรรมเมธีท่านเป็นผู้ช่วยเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์
นะเราไปเจออยู่ที่หน้ากุฏิที่วัดพัทรสิทธารามนะครับแต่ไม่เจอพระอานนท์นะครับ
คือพระอานนท์เนี่ยเหมือนกับบอกว่าไม่สะดวกจะให้ข้อมูลกับเรื่องที่เป็นข่าว
พระมหาไฮท่านให้ข้อมูลท่านบอกว่าตามที่มีเอกสารปรากฏเผยแพร่ออกไปเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นไปตามขั้นตอนของทางท่านเจ้าอาวาสของวัด
แต่ถ้าจะบอกว่าเป็นการไล่ออกจากวัดเนี่ยมันคงไม่ใช่การไล่ออกจากวัดเสียทีเดียวนะ
เพราะความจริงแล้วเนี่ยพระอานนท์เนี่ยเขายอมรับกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไป
ที่ว่าโอ้โหเนี่ยไปเยี่ยมเห็นไหมผู้ต้องหาเนี่ยอดีตภูมิกับโจ้เนี่ย
โอ้โหญาติโยมวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะฮะ
ทางพระมหาไฮบอกว่าอดีตพระอานนท์เขายอมรับกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป
และได้พิจารณาตัวเองด้วยการขอศึกนะฮะ
เพื่อรับผิดชอบกับสิ่งที่ได้ประพฤติไปนะบอกว่าขอศึกไปแล้ว
ซึ่งก่อนที่พระอานนท์จะพิจารณาตัวเองด้วยการศึกเนี่ย
ก็มีการตักเตือนพูดคุยกันอยู่สองสามวัน
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าโอ้โหก่อนจะศึกเนี่ยนะ
หลังจากไปเยี่ยมเนี่ยนะท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน
คือหนักถึงขั้นชาวบ้านไม่ใส่บาทอะ
เรื่องนี้พระมหาไฮบอกว่าไม่จริงนะฮะ
ที่บอกชาวบ้านไม่ใส่บาทพระอานนท์เลยเนี่ยไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะ
แต่ถ้าจะถามว่าไม่ใส่บาทเนี่ยมันก็แหมพระมหาให้บอกว่าเอางี้ดีกว่า
คือพระอานนท์ท่านไม่ได้ออกไปบินทบาทอะ
คือไม่รู้ว่าถ้าออกไปบินทบาทจริงชาวบ้านจะใส่บาทหรือเปล่า
แต่ข่าวบอกว่าชาวบ้านไม่ใส่บาทแต่ความจริงเขาไม่ได้ออกไปบินทบาท

ท่านไม่ได้ สังกัดวัดพัทรสิทธาราม ท่านสังกัดอยู่ที่วัดไพศาล
แล้วก็ก็ต้องให้ต้นสังกัดท่านได้พิจารณานะ
แต่ทีนี้ท่านได้พิจารณาตัวท่านเองแล้วนะ
โดยการลาศิกขาในวันพรุ่งนี้ นะ
ก็อยากจะให้สังคมได้เข้าใจว่าการแสดงความคิดเห็นก็เป็นเรื่องของส่วนตัว

แต่เมื่อมี กระทบ ต่อส่วนรวมท่านก็ยอมรับผิด
คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะมีการแถลงข่าวร่วมกัน
ทั้งทางอายการทั้งทางตำรวจทั้งทางแพทย์ชนสูตร
ทั้งทางโรงพยาบาลแล้วก็พ่อแม่ของนายมาวินผู้เสียชีวิต

คนที่ร่วมแถลงก็มีนายสมพงษ์เย็นแก้วรองอธิบดีอัยการภาคหก
นายน้ำแท้มีบุญสล่างผอ.สถาบันวิจัย
เพื่อพัฒนาการสอบสวนและการดำเนินคดีสำนักงานอายการสูงสุด
นายนุวัฒน์หัสคุณนาตายอัยการจังหวัดนครสวรรค์
พลตำรวจรีระพีพงศ์สุขภัยบูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์
พันธุ์ตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการกองปราบราม
ในอำเภอเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแพทย์ชนสูตรโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
คือมาร่วมกันหมดเลยนะคะคือทุกฝ่ายเลยค่ะ
มาหารือร่วมกันแล้วก็มีการแถลง ครับ
ทางในแพทย์นัทพงศ์ตุลาพันธ์แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
ออกมายืนยันว่าหลังจากได้รับเคสของนายมาวินนะคะ
ในส่วนแรกได้รับรายงานเป็นแผ่นกระดาษจากโรงพยาบาลแรก
ในส่วนที่สองรับคำยืนยันจากพนักงานสอบสวนคนที่มาส่ง
ว่าวิ่งแล้วล้มเสียชีวิต
คือตอนนั้นมีการผ่าพิสูจน์ศพและตรวจเลือดเอาไว้แล้ว
วันนี้พอได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบทุกจุด
แล้วก็ดูคลิปเหตุการณ์ทำให้สามารถชี้ชัดได้ว่า
นายมาวินผู้เสียชีวิตเสียชีวิตจากการถูกถุงพลาสติกคลุมหัว
เนื่องจากถุงพลาสติกที่เอามาคลุมเนี่ยหกชั้น
กดกับพื้นยากต่อการหายใจ
นี่แหละคือสาเหตุการเสียชีวิต กระบวนการเนี่ย
มาตั้งแต่วันที่ หก สิงหาคมนะครับ สองห้าหกสี่ นับตั้งแต่เวลาที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยได้ลงมาพบกับแพทย์นะครับ แล้วก็พนักงานสอบสวนหน้างานในวันนั้นนะครับ ได้ดำเนินการนะครับชันสูตรพลิกศพ แม้จะเป็นเพียงแค่สองฝ่ายตอนนั้น เนื่องจากเรามีข้อมูลจำกัดนะครับ แต่ได้ดำเนินการตรวจศพโดยละเอียดนะครับผ่าพิสูจน์ศพนะครับ
การตัดชิ้นเนื้อศพการเก็บเลือดหลักฐานทุกอย่างทำเก็บไว้หมดแล้ว
ตั้งแต่ครั้งนั้นเมื่อเราพิจารณาจากในคลิปนะครับ
ประกอบกับ การไปดูที่เกิดเหตุและประวัติเพิ่มเติมอีกหลายๆอย่างนะ
ทำให้ทราบได้ว่าผู้เสียชีวิตได้ถูกกระทำหลายประการ
ประกอบกับการกดคอพับลงนะครับซึ่งทำให้หายใจได้ยากขึ้น
หลังจากนั้นก็ถูกกด ลงกับพื้น
การถูกกดลงกับพื้นเนี่ยก็จะส่งผลให้กระบวนการหายใจนะครับทำได้ยากขึ้น
เนื่องจากช่องอกไม่สามารถจะขยายได้เต็มที่
ประกอบกับอยู่ในถุง มีถุงครอบอยู่ นานกว่าหกนาที
เท่าที่เราเห็นว่าเริ่มมีการขันชะเนาะถุงให้เริ่มแน่น
จนกระทั่งถูกกดอยู่ที่พื้นแล้วค่อยนำถุงออกเนี่ย

ถ้าเกิดกระทำในลักษณะนี้เนี่ยแม้ผลการผ่าศพนะครับ
รวมถึงการตรวจเลือดทั้งหลายที่ออกมานะครับ

ไม่จำเป็นต้องมีสารพิษในตัวก็ตายได้แล้วครับนะตายได้แล้ว เพราะฉะนั้นเอ่อ
ด้วยเหตุผลทั้งหมดที่รวบรวมมานะครับรวมถึงการตรวจที่เกิดเหตุอะไรต่าง
ข้อมูลในวันนี้เราก็เลยสรุปเบื้องต้นว่าการเสียชีวิตเนี่ย
เป็นไม่เบื้องต้นนะครับก็ฟันทงเลยนะครับว่าเป็นการเสียชีวิตจาก
การขาดอากาศจากการใช้ถุงพลาสติกคลุมศีรษะนะครับ
ทีนี้ชัดแล้วนะคะมีการแถลงจากทีมแพทย์ที่ชันสูตร
นายมาวินผู้เสียชีวิตนะคะทีนี้มาฟังข้อมูลจากทางอายการค่ะ
นายสมพงษ์เย็นแก้วรองอธิบดีอายการภาคหกยืนยันว่า
คณะแพทย์ชนสูตรพลิกศพนายมาวินผู้เสียชีวิตในคดีนี้เนี่ย
เป็นชุดที่ปฏิบัติงานอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ทำโดยมีความเห็นพ้องต้องกันในการพิสูจน์ทั้งสี่ฝ่าย
ลงความเห็นประกอบกันดังนั้นผลชนะสูตรรอบสองในวันนี้
คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะ
ผลการชนสูตรวันนี้ที่บอกว่าเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
เนื่องจากถูกคลุมศีรษะด้วยถุงพลาสติกหกชั้นเนี่ยค่ะ

ส่วนผลชนะสูตรที่ออกมารอบแรกค่ะ
เป็นเพราะว่าเจ้าหน้าที่แจ้งหมอตอนนั้น
ว่าสาเหตุคือนายมาวินวิ่งหนีแล้วล้ม
แล้วก็มียาเสพติดในร่างกายแล้วเขาก็เสียชีวิต

เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ได้มาจากตำรวจที่นำตัวนายมาวินไปส่ง
แต่วันนี้มันชัดแล้วว่าสาเหตุมันคืออะไรค่ะ พอสอบสวนเสร็จภายในสามสิบวัน วันนี้เราได้ชันสูตรเรียบร้อยแล้วใบชันสูตรเป็นใบที่สามารถอ้างอิงได้เพราะมีลายเซ็นของ สี่หน่วยงานคือทางปกครองทางอัยการแล้วก็ทาง
แพทย์รวมถึงพนักงานสอบสวน สังเกตให้ดีครับชันสูตรครั้งนี้เนี่ย ตำรวจมีเพียงหนึ่งเดียว
เป็นเพียงหนึ่งในสี่ ยังมี อำเภอมีพนักงานอัยการและมีหมอ
ดังนั้นการที่จะบอกว่าตำรวจจะช่วยกันนั้น
เราถูกตรวจสอบตำรวจถูกตรวจสอบนะ
สอบปากคำไหนอายการต้องรู้
ตำรวจสอบคนเดียวไม่ได้เดี๋ยวทางอัยการเอง
ก็ต้องไปดำเนินการตรวจสอบการทำงานตำรวจว่าตรงกับที่ข้อเท็จจริงหรือไม่
การสอบปากคำอัยการก็ต้องรู้ทุกเรื่อง
เอกสารที่เกี่ยวข้องพนักงานอัยการก็ต้องรู้และตรวจสอบร่วมกัน
ดังนั้นมั่นใจได้เลยครับว่าการทำงานของเรา

อัยการก็ต้องร่วมเป็นพนักงานสอบสวนในคดีร่วมสอบสวนนี้ด้วย
ทีนี้ค่ะอายการก็เลยบอกแบบนี้
ขั้นตอนต่อไปก็คือพนักงานสอบสวน
จะต้องทำสำนวนชนะสูตรพลิกศพร่วมกับอายการในทุกขั้นตอนนะคะ
ขีดเส้นใต้เอาไว้เลยว่าจะต้องร่วมกับอายการในทุกขั้นตอน
เพื่อที่จะยื่นต่ออายการให้พิจารณาภายในระยะเวลาสามสิบวัน
หลังจากนั้นเนี่ยอายการจะส่งสำนวนให้สารพิจารณาตรวจสอบ
แล้วสารจะส่งสำนวนกลับมาให้อายการ
เพื่อให้อายการยื่นต่ออายการสูงสุด ว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่
ยืนยันว่าการทำสำนวนร่วมกันในครั้งนี้จะตรงไปตรงมา
ไม่มีการช่วยเหลือกันแล้วช่วงท้ายตรงนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ดู
แถลงข่าวเสร็จนี่คือคุณพ่อคุณแม่ของนายมาวินผู้เสียชีวิตนะคะ

เขาร้องไห้เลยนะคะแล้วก็ไปกอดท่านรองอธิบดีอายการภาคหก
คือไปขอบคุณที่อายการก็มาช่วยในการตรวจสอบเรื่องนี้ขอบคุณที่ให้ความเป็นธรรมกับลูกชายที่เสียชีวิต
ไปจากเหตุการณ์นี้ค่ะ เพราะว่าหลังจากเกิดคดีขึ้นเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ของนายมาวิน หรือว่าแม้แต่แฟนสาว ที่ตอนนั้นก็ถูกคุมตัวไปพร้อมๆกันแต่แยกคนละห้องเนี่ย
คือไม่แทบไม่ได้พูดคุยไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเลยนะฮะ
นี่ฮะวันนี้ก็ได้มาเจอทางอายการนะครับ

ทีมข่าวของเราเนี่ย ได้ตรวจสอบเรื่องโทรศัพท์มือถือของนายมาวิน
ซึ่งให้ข้อมูลว่าตกลงโทรศัพท์มือถือของมาวินเนี่ยไม่ได้หายนะฮะมีข่าวว่าหายไม่ได้หายนะครับ
แต่ตอนนี้ตำรวจเนี่ยได้ยึดเอาไว้เพื่อเอาไว้เป็นของกลาง
เพื่อจะเอามาตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับความเชื่อมโยงในคดี
เพราะนี่คือหลักฐานสำคัญในคดีนี้ ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับ
วันที่ผบตรแถลงข่าวแล้วก็ให้อดีตภูมิกับโจ้ได้โฟนอินคุยกับสื่อมวลชนในการแถลงข่าวเนี่ย
เขาบอกว่าโอ้โหพอจับผู้ต้องหาได้เนี่ยยาเสพติดของกลางมันไม่เจอ
แต่ในมือถือเนี่ยเปิดดูภาพถ่ายในมือถือเนี่ยมีไอซ์ตั้งหนึ่งกิโลกรัมยาบ้าอีกสองสามหมื่นเมตร
ก็เลยพยายามที่จะเค้นสอบให้ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน
เพราะฉะนั้นตรงนี้จะคือหลักฐานสำคัญนะฮะ
ตำรวจบอกว่าโทรศัพท์มือถือของนายมาวินที่เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด
ที่ถูกอดีตภูมิกับโจ้กับพวกทำร้ายจนเสียชีวิตเนี่ยไม่ได้หายนะฮะ
ตอนนี้ยึดไว้เป็นของกลางแล้วนะครับตำรวจกองปราบจะได้ขยายผลต่อไปครับ

อ้าว นี่ความคืบหน้าของคดีนี้ในวันนี้นะฮะ ต่อเนื่องกัน